พาไปสองจังหวัดนะมีที่เพชรบูรณ์กับที่ปราจีนบุรี
ที่ปราจีนบุรีกันก่อนเลยดิฉันนึกถึงกรณีเหนียวไก่จังเลยอันนี้
เพราะอะไรรู้ไหมเขาซื้อกับข้าวแล้วก็เอาแขวนเอาไว้ที่มอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่ามีคนมาหยิบจากมอเตอร์ไซค์เอาเดี๋ยวดูภาพนี่ค่ะ
ไกลนะผู้ก่อเหตุ ใส่เสื้อสีเหลืองแหมทำทีทำท่ามาจอดมอเตอร์ไซค์แบบไกล เออ
ใช่ค่ะ เออ แล้วก็จดจดจ้องจ้องนะฮะ
หลังจากนั้นยังไงต่อล่ะเขาก็เดินมาข้างมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหาย
แล้วก็นู่นก่อเหตุหยิบอะไรไปถุงกับข้าว

ทีนี้ก็เริ่มถอยรถจักรยานยนต์มาแล้ว

เดี๋ยวดูผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้น่าจะวัยรุ่นอยู่เลย

ใช่ ไปเลยค่ะเนี่ย คว้าหมับขับหนีทันที
กับข้าวแขวนเอาไว้แท้นะ
แล้วก็บึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย

ที่ตลาดบ้านโป่งไผ่ที่ศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ

เจ้าของจังหวะนั้นเจ้าของเขาไปซื้อของไงคะ
ไปซื้อเอาของมาแขวนไว้ก่อนแล้วก็เดินไปซื้อของต่อ
แต่พอกลับมาอีกทีนึงอ้าวถุงกับข้าวฉันหายไปที่ไหนแล้วเนี่ย
ทีนี้ค่ะพอไปดูกล้องวงจรปิดจากร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยเห็นพฤติกรรมของคนร้ายเสื้อเหลืองคนนี้
แหมคุณก็อยากเตือนภัยนะนะ
เตือนด้วยถ้าเกิดว่าจะไปซื้อข้าวซื้อของบางที
ก็เข้าใจแหละเพราะว่าบางทีไปซื้อแล้วมันเยอะ
อยากเอามาวางไว้ที่รถเราก่อนมาแขวนไว้ก่อน
แต่คนร้ายตอนนี้มันก็ก่อเหตุหมดขโมยหมดทุกอย่างจริงค่ะ

ฉันกะจะเอาไปกินเป็นข้าวเย็นกับครอบครัวซะหน่อย

แวนไว้แป๊บเดียวลงไปซื้อของแป๊บเดียวเอง
มันมาแล้วมันมาแล้วแล้วก็คว้าหมับไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีหลักฐานคงเป็นวัยรุ่นในพื้นที่

ทีนี้ดูที่เพชรชบูรณ์ก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ที่หน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าตอนแรกร้านนี้เขาปิดแล้ว
ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วยังโชคดีนะ
ที่เจ้าของร้านเขานั่งอยู่ข้างในแล้วเขาเห็นกล้องวงจรปิด
ทีแรกเขายังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะนี่ลูกค้าหรือเปล่านี่ลูกค้าหรือเปล่า
แล้วพอมาเปิดหน้าร้านดูเอ้าไม่เจอใครอยู่แล้ว
คนนี้เขาทำทีเหมือนจะเหมือนจะมาที่ร้านนี่แหละ
แต่สุดท้ายเขามาขโมยของขโมยไอ้แผ่นเหล็กที่อยู่ข้างหน้าร้านนะคะคุณผู้ชม
แต่จังหวะที่ทางเจ้าของข้างในเปิดประตูมาพอดี

ก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับหนีไปเลย

บอกว่าตอนนั้นน่ะนั่งอยู่ในร้านมองจากกล้องวงจรปิดเห็น

ก็เลยมาเปิดประตูพอเปิดประตูมาเนี่ยไม่เจอตัวแล้ว
ไม่รู้หายไปไหนพอไปไล่กล้องวงจรปิดย้อนดู
เอ้านี่จะมาขโมยจะมาก่อเหตุนี่นะ
ซึ่งเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
คือเป็นการเตือนภัยให้ชาวบ้านระวังอันตราย
แล้วคนที่เขาจะมาขโมยเขาจะมาขโมยแผ่นเหล็กคุณ
วางไว้หน้าร้านคงจะเอาไปแบบขายของเก่านี่แหละค่ะ
มีหลักฐานนะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่เห็นสุดท้ายว่าคนขี่รถมาขโมยคันนี้

เพราะว่าตัวเจ้าของเขาวิ่งไล่ตามแล้วก็ตะโกนว่า
แล้วทีนี้หลังจากนั้นขโมยคนนี้ก็เอาของมาคืน
แต่ก็ต่อให้เอาของมาคืนก็ความผิดมันก็สำเร็จแล้วเนาะ
ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยค่ะเผื่อจะไปก่อเหตุที่ไหนอีก